สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคุณผู้ชม
ลมหนาวที่แผ่ลงมาในตอนนี้นะคะคงถูกใจหลายคน
ที่ชอบสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะแต่คนที่หนักใจอาจจะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะคะ
เพราะว่าลมหนาวในครั้งนี้จะอยู่กับเรายาวไปเป็นสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเก็บพืชผลให้เรียบร้อยนะคะ ระวังจะเสียหายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้นะคะ
เกษตรกรต้องระวังนะคะเพราะว่ามีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นค่ะ
ระวังพืชผลทางการเกษตรเสียหายจากภัยหนาวค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ อากาศเย็นกับมีลมแรง
เกษตรกรหมั่นดูแลสุขภาพจุดฟืนไฟระวังอัคคีภัยนะคะ
ทำโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ให้อบอุ่นค่ะแปลงผักระวังหนอนระบาดในช่วงอากาศเปลี่ยนค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามันในช่วงนี้ค่ะ
เกษตรกรควรเร่งลอกคูคลองนะคะทำทางระบายน้ำ
อย่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะและระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนที่ประเทศจีนในขณะนี้ก็มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ
แต่ชาวจีนค่ะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ตั้งอยู่ที่มองโกเลียในค่ะคุณผู้ชม ตอนกลางวันเนี่ยสถานที่แห่งนี้ขาวโพลนไปด้วยหิมะ
ส่วนตอนกลางคืนมีการเปิดไฟนะคะส่องไปตามหิมะต่างๆทำให้มีสีสันสวยงามแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ